แต่ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของราศดรหกสามกันหน่อยคุณผู้ชม
คือตอนแรกมีกระแสข่าวว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเรียกร้องบอกว่า
ก่อนหน้านี้เขามีการเสนอสามข้อใช่ไหมครับ
คือต้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ใช่ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชน

ทีนี้มีหลายคนบอกว่าลดหน่อยไหมลดข้อเรียกร้องหน่อยไหมคะ
เฉพาะข้อสามเนี่ยเราจัดการข้อหนึ่งก่อนก็คือยืนหนึ่งคือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
ครับ ข้อเรียกร้องเดิมยังอยู่
ยังแตะระดับเดิมเพดานของการเรียกร้องสาม
ข้อนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ตอนนี้แก่นำเขาก็เริ่มโพสต์ออกมาเริ่มแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ออกมานะฮะ สามข้อ
ยังอยู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออีกสามข้อเมื่อวานนี้นะคะ
เดี๋ยวมาดูประมวลภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เมื่อวานเนี่ยจะไปเที่ยวกับครอบครัวไม่ได้ดูข่าวติดตามข่าวด้วยนะคะ
มีการปักหลักชุมนุมกันตั้งแต่สี่โมงเย็น
จุดแรกเลยก็คือบริเวณสถานีรถไฟฟ้าอุดมศุกร์นะฮะ
ตรงจุดนี้เนี่ยมีการสลับกันขึ้นปราศัย
ประเด็นการประสัยส่วนใหญ่แน่นอนนะคะว่าโจมตีไปที่ความไม่เป็นธรรมของรัฐบาล
โดยเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายประเด็นปัญหาทางสังคม
ก่อนที่ตัวแทนกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการอ่านแถลงการ
ข้อเสนอ๓ข้อเรียกร้องใหม่ที่ยื่นไปที่รัฐบาล
เพื่อยุติความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
แล้วก็หยุดความขัดแย้งที่อาจจะทวีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะสามข้อเรียกร้องใหม่
กลุ่มผู้ชุมนุมเขาเรียกร้องไปที่รัฐบาลมีอะไรบ้าง
ข้อแรกคือเรียกร้องให้นำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนปี สองพันห้าร้อย
ที่เชื่อกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยมากที่สุดแล้ว
ที่สุด ที่เขา ว่ากันนะฮะ ที่ ดีที่สุดใช่กลับมาใช้โดยเร็วที่สุดอันนี้ข้อแรกนะคะ
ข้อสองให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่
ภายใต้กติกาต้องใหม่ด้วยนะคะ
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์โดยประชาชนและก็เพื่อประชาชนนั่นก็คือการแก้มาตรา สองห้า
แล้วเปิดทางให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ อ่าฮะครับ
ทีนี้จากจุดนี้ค่ะเขามีการเคลื่อนย้ายไปที่แยกบางนานะคะ
ก่อนขบวนที่จะมาหยุดลงด้านหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางนา

ตรงนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขามีการตะโกนด่าทอคุณไพบูลย์นิติตะวัน

คุณภัยบูลเนี่ยถ้าเกิดว่ามองภาพลักษณ์แกนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเขามองว่ามีหน้าที่ออกตัวปกป้องรัฐบาล

และที่สำคัญกลุ่มผู้ชุมนุมเขาไม่พอใจไง
ที่ก่อนหน้านี้คุณภัยบูลไปออกรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง

ใช่ฮะแล้วก็มีปัญหาถามกันอยู่
ในช่วงพักโฆษณาหรือหลังจบรายการ
คุณภัยบูลเหมือนขู่ไว้ว่าให้ระวังตัวคืออะไร

ชุดคำพูดเนี่ยบางทีเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ

ก็ไปชงพระราชกำหนดประชามติห้ามชุมนุมสองปีเด็ดขาดอีก
กลายเป็นประเด็นที่ผู้ชุมนุมเขาก็ไม่พอใจคุณภัยบูลนิติตะวันนะฮะ
ชงประชามติไม่ให้มีการชุมนุมสองปี
แต่ลืมไปไหมคะว่ารัฐธรรมนูลคือระบุไว้ชัดเจน
ว่าเป็นสิทธิเสรีภาพเรื่องของการแสดงออกทางความคิดเห็น

แล้วก็ย้ำคือห้ามชุมนุมทางการเมือง
เอาล่ะทีนี้เนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะสามข้อเรียกร้องมาใหม่เมื่อวานเนี่ย
แล้วข้อเรียกร้องสามข้อเรียกร้องเดิมยังมีอยู่ไหมนะคะ
เขาบอกว่าเหมือนเดิมสามของเดิมยังอยู่
สาม ของใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีการลดเพดานนะคะ
แต่ว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยุติลงไปสักประมาณสี่ทุ่ม
ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะคะ
บนถนนแล้วมาดูในโลกออนไลน์หน่อยค่ะคุณผู้ชม
ทางเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
แล้วก็เพจเยาวชนปลดแอบค่ะได้มีการโพสต์ข้อความยืนยัน
เรื่องของข้อเรียกร้องเดิมของกลุ่มผู้ชุมนุมระบุบอกว่า
ไม่ลดเพดานข้อเรียกร้องต่างๆที่เคยเรียกร้องมา
ยังไงก็ต้องเหมือนเดิมนะคะ
เรื่องคืออันนี้ของราศดรหกสามนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
เปิดช่องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
โดยประชาชนและเพื่อประชาชน

ทีนี้มาดูเรื่องของความเคลื่อนไหวแก่นำหน่อยนะคะ
รุ้งเพนกวินไม้ค่ะ
พอ ศาลเองไม่รับคำร้องเรื่องของการฝากขังนะฮะ ใช่ครับ
จริงแล้วเขาต้องได้รับการปล่อยตัวถูกไหม ครับ
แต่ปรากฏว่าสอนอต่างสพต่างตามมาอายัดตัวกันเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งสามคน
ก็ต้องดูกันต่อไปหลังจากที่พักรักษาตัวแล้ว

หลายคนก็จับตามองเรื่องของแกนนำทั้งสามคนนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้วุ่นวายกันหน่อยนะคะตอนที่มีการไปรวบตัวเพนกวินนะคะคุณผู้ชม
เพนกวินพริชชีวรักษ์แก่นำกลุ่มราศดรนะคะ
อาการล่าสุดยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาล
บอกว่าทราบข่าวว่ามีคำสั่งให้จัดการตนและเหล่าแกนนำในเร็ววันนี้
โดยมีข้อความว่า มีข่าวว่ามีคำสั่งให้จัดการ
กับพวกเราในคืนนี้ก็คือหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ

เพื่อการต่อสู้ครั้งนี้ผมยอมอุทิศให้ได้ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพหยาดเหงื่อเลือดเนื้อ
หรือกระทั่งชีวิตด้วยรักและศรัทธา
ไม้ก็ต้องอายัดตัวจากสพที่ระยอง

ไปเยี่ยมนะคะก็คือคุณซายเจริญบุระนะคะ
พอไปเยี่ยมเสร็จปุ๊บก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะบอกว่า
ไปเยี่ยมแก่นำคณะราษฎรที่โรงพยาบาลพระรามเก้า
มีข้อความว่านี่เขาข้อความแบบนี้นะคะ

แอบถามจากคนใกล้ตัวว่าน้องอยากกินอะไรไหม

เพนกวินแพ้กุ้งไม่อยากกินอาหารญี่ปุ่น
คุณซายบอกว่าเราซื้อไปฝากน้องก็ดีใจกันมาก
แต่ก็เกรงใจแล้วก็กลัวจะดูไม่ดีว่ากินของแพงที่เราซื้อมา
อันนี้คุณซายบอกนะฮะทีนี้คุณซายโพสต์ต่อบอกว่า
พี่ทำได้แค่นี้ไม่ถึงเสี้ยวที่หนูทำกันมา
กุ้งจะปลากินไปเถอะเด็ก
บำรุงขวัญบำรุงกำลังใจกันนะคะ

ได้คุยกับแม่เพนกวินคือคุณแม่เพนกวิน
ถูกให้ออกจากงานใช่ไหมคะเนื่องจากว่า
ผู้ประกอบการเขามองว่าลูกชายของคุณแม่เนี่ย
คือไปก้าวล่วงถึงสถาบัน
แล้วก็ไปมีการเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะคะ

ว่าคุณแม่เพนกวินถูกออกจากงานนะ
ค่ะคุณซายโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ของน้องเพนกวินแล้ว
แม่ไม่ได้ตัดเพาะเลยเรื่องที่โดนออกจากงาน
แม่บอกว่าถ้าจะมีอะไร นะ
ถ้าจะมีอะไรเนี่ยเพนกวินไปเลยไม่ต้องห่วงแม่

มันไม่ได้สนใจแม่ถ้าจะยิงก็ยิงแม่เถอะ

ที่แม่ให้สัมภาษณ์นะฮะกับคุณซายนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องจับตาการชุมนุมนะครับ
ก็ในช่วงบ่ายสองโมงที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แต่นี่เป็นเครือข่ายเยาวชนช่วยชาตินะฮะ
ที่จะไปแถลงการและร่วมแสดงจุดยืน
ปกป้องคนดีปกป้องบ้านเมืองปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

แล้วก็แนวร่วมคณะราชจะจัดกิจกรรมเจ็ดวันเจ็ดคืน
ชุมนุมขับไล่จนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก

คือเขามีอะไรนะแนวคิดนี้เจ็ดวันเจ็ดคืนมาตั้งแต่สามสิบตุลาแล้ว
ใช่เขาบอกว่าจะมีการยกระดับการชุมนุมใช่ไหมคะ
จัดการชุมนุมยืนยันสามข้อเรียกร้องด้วย
ก็ต้องดูเรื่องของการจราจรกันด้วยนะฮะ
สำหรับประชาชนที่จะใช้เส้นทางแถวนั้นนะครับ